ยิ่งใกล้เข้ามาเกิดการไฟ่กัน
ระหว่างแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของสองพรรคใหญ่
ล่าสุดคุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับบอกว่า
ให้ผู้สมัครและฝ่ายกฎหมายสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้
ถ้าใครนะครับมาปราศัยให้พักภูมิใจไทยเสียหาย
นี่ครับคู่นี้ที่ผมบอก
นายอนุทินชาญวีรกูลครับในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากพรรคเพื่อไทยที่กล่าวพาดพิงพรรคภูมิใจไทยโดยระบุว่า
ถ้าเลือกพักภูมิใจไทยนายกตู่จะกลับมา
รวมถึงนโยบายกัญชาว่าคุณเศรษฐาเปลี่ยนไปมากนะ
ตั้งแต่เข้ามาสู่การเมืองเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
ว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ซึ่งการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง
แล้วยืนยันว่าเลือกภูมิใจไทยเป็นอันดับหนึ่ง
เขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับหมายถึงคุณอนุทินจะเป็นเอง
แต่ถ้าเลือกเพื่อไทยไม่รู้ว่านายเศรษฐาจะได้เป็นหรือเปล่า
เพราะว่าคะแนนนิยมยังน้อยกว่าแพทองทานชินวัฒน์อีก
อนุทินชาญวีรกูลว่างี้ฮะ
แล้ววันนี้คุณอนุทินนะคุณอนุทินนะครับยังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งบอก
ฝ่ายกฎหมายภูมิใจไทยไปคอยดูเลยนะ
ปราศัยตรงไหนทำให้พักเสียหายนะครับ
ดำเนินคดีอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
แล้วยืนยันว่าไม่มีการโทรเคลียร์ใจกับนายเศรษฐาครับ ผู้สมัครทุกคนของพรรคภูมิใจไทย คนเหล่านี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเพื่อปกป้อง

คิดว่าพรรคเพื่อไทย ท่านก็คงมี
ถึงเวลาจริงๆก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ใครเคาะ ใครเคาะได้ ใครได้แต่พูดนะฮะ
ตรงนี้คนในการเมืองเขารู้ดีผมไม่กังวลเรื่องพวกนี้หรอกครับ
นายเศรษฐาเนี่ยโพสต์ตอบโต้บ้าง

เป็นคนเดิมที่ไม่ได้โจมตีตัวบุคคล
และยืนยันหลักการที่ไม่ว่าอย่างไร
เราต้องพูดเรื่องการกระทำได้
หากส่งผลลบต่อสังคม

ประชาชนสะท้อนปัญหากัญชาให้ฟังมาโดยตลอด
และส่วนตัวไม่ใช่คนที่จะไปขัดแย้งกับใคร
แต่ถ้าเพื่อประโยชน์ที่สูงที่สุดของประชาชน
พร้อมที่จะขัดแย้งนะครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ทางเดินทางการเมืองแคบลง
เพื่อเปิดกว้างนี่นะครับเป็นวาถะ
อนาคตกับลูกกับหลาน
มันต้องดีมากกว่าที่จะเกรงใจ
คนนั้นคนนี้เพื่อเปิดกว้างทางการเมือง
แต่ทำให้ทางออกของอนาคตของลูกหลานพวกเราแคบลง
แล้วขอให้รับฟังฉันธามติ
จากประชาชน สิบสี่ พฤษภาคมนี้เศรษฐาทวีสินครับ